ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของเด็กหญิงวัยสี่ขวบคนนี้หน่อยนะ
ไม่ได้หายไปไหน แต่นี่ฮะที่เราวงแดงๆเอาไว้อะตานะหรือว่าหูเนี่ยนะของเด็กเนี่ย ค่ะ
เห็บที่มันอยู่กับกับหมา มันเข้าไปนี่ไปกัดถึงตามันเข้าไปถึงหูแบบ
เข้าไปแบบข้างในลึกเลยฮะ แม่ของเด็กเนี่ยไปร้องขอความช่วยเหลือ ค่ะ
จากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
แม่ของเด็กบอกว่าเลิกกับอดีตสามีไปนะก็คือพ่อของเด็ก
แล้วลูกสาวเนี่ยอยู่กับอดีตสามี แต่อดีตสามีเนี่ยดูแลลูกยังไงเนี่ยเห็นไหม ค่ะ
เขามาเห็นลูกเนี่ย เห็บมันเข้าตาเข้าหูเต็มไปหมดเลยเนี่ย
แต่จะขอลูกกลับมาดูแลเองอดีตสามีก็ไม่ยอม
เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี นี่ฮะ เห็บเกาะตาเห็บเข้าหูทั้งสองข้าง
ไม่ยอมพาไปรักษาด้วยบอกไม่มีเงิน
พอแม่เด็กบอกเอางั้นเดี๋ยวพาไปเองก็ได้ อดีตสามีก็ไม่ยอมอีก ค่ะ
เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่จากมูลนิธินะครับก็ไปตรวจสอบทันทีเลยนะฮะ
แล้วก็พบว่าหนูน้อยวัยสี่ขวบคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้อยู่กับพ่อจริง
ก็เลยประสานไปยังพมแล้วก็ตำรวจในพื้นที่ด้วย
ภูมิกับการสพคอนบุรี มากับทางพมของจังหวัดด้วยนะครับ
คือที่บ้านของน้องก็เป็นเพลิงพักสังกษีเก่าสุดโทรมหน่อย
ข้าวของวางระเกะระกะเยอะแยะไปหมดนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เจอกับพ่อแล้วก็ย่าของเด็กด้วยนะครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งอำนาจตามกฎหมายก่อน
ในการขอรับเด็กไปดูแลก่อนนะไปคุ้มครองสวัสดิภาพเอาไว้ก่อน
เพราะว่าหนูน้อยที่มาเจอเนี่ยวัยสี่ขวบเด็กหญิงคนนี้
ถูกเห็บกัดเข้าที่ตาจริงนะครับ แล้วเกาะอยู่ด้วยนะนี่
แล้วมีเห็บเนี่ยลึกเข้าไปอยู่ในหูถึงชั้นแก้วหูด้วย
ซึ่งต้องรักษาอาการอย่างต่อเนื่อง คือพ่อไม่พาไปโรงพยาบาล ค่ะ
แล้วบอกจะดูแลเองไม่ให้ไปกับใครทั้งสิ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่
บอกไม่ได้ ยังไงขอใช้อำนาจตามกฎหมาย
พาเด็กไปก่อนพ่อของเด็กอายุสามสิบปีนะครับชื่อเอ
พ่อบอกว่าอย่างนี้ตัวพ่อเนี่ยอยู่ที่บ้าน
เพื่อเอามาขายนะหลังจากที่เลิกกับเมียไปเนี่ยเมียอายุสิบเก้า
เอ๊บอกผมก็เอาลูกมาดูแลเองเพราะว่าอดีตภรรยาไปมีครอบครัวใหม่นะ
เห็บที่เกาะตาลูกสาวเข้าหูลูกสาว คาดว่า จะเป็นเห็บป่า ที่มันติดไปกับหมา
คือตอนไปหาของป่าเนี่ยหมาที่บ้านจะตามไปด้วยมันคงจะเกาะหมา
แล้วพอหมากลับมาที่บ้านมันก็มาเกาะตาเข้าหูลูก
ไม่ต้องอยู่ในป่าหรอก หมาตามบ้านก็เห็บทั้งนั้นแหละฮะ
แล้วเห็บกับหมาแล้วหมากับเด็กอันนี้ต้องระวัง
เข้าหูเข้าตานี่เห็นไหมฮะ อันตราย
ย่าของเด็กนะครับบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมให้หลานสาวกลับไปอยู่กับอดีตลูกสะพ้าย
นี่ย่าบอกว่ากลัวว่าอดีตลูกสะพ้ายจะดูแลหลานไม่ดี
เพราะว่าสามีใหม่เนี่ยอายุน้อยกว่าพ่อของเด็กอีก
แล้วจะมีวุฒิภาวะในการดูแลหลานได้ยังไง
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาหลานคืนมา
สัญญาว่าจากนี้ไปย่าจะดูแลให้ดี
หลานเราเป็นผู้หญิงทั้งปู่เขาก็เมาทั้งพ่อเลี้ยงเขาก็ยังเป็นน้องทางนี้

อายุน้อยอายุน้อยกว่าทางพ่อของเด็ก
แม่เขาอยากได้แต่พ่อพ่อเลี้ยงไม่อยากได้

ยังไงก็อยากให้หลานกลับมาอยู่ที่เนอะ
ก็คือถ้าเกิดกลับมานี่ก็พยายามจะดูแลให้ดี จ้ะ
จะดูแลให้ดียิ่งกว่าเก่า อ่า
คือที่ย่าเขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หมดเลย

พ่อแยกทางกับแม่แม่จะมีครอบครัวใหม่
ใครจะดูแลใครอยู่แบบไหนอะไรยังไงเนี่ย

แต่ปัญหามันคือเด็กจะอยู่กับใครก็แล้วแต่

เพราะเนี่ยแม่เขามาเยี่ยมลูกแล้วเขาเห็นเห็บมันเกาะตา

แต่จะขอพาไปโรงพยาบาลพาไปดูแล
แต่แม่เขาอ้างว่าพ่อเขาเขาไม่ยอม

แม่จะปล่อยเด็กไว้อย่างนี้มัน

เรื่องสุขภาพความปลอดภัยของเด็กมันสำคัญที่สุดนะเนาะ

อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมผู้ใหญ่ก็ไปคุยกันเอง

ดูแลให้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรักษาให้หายดีเรียบร้อยก่อน
ต้องรักษาอยู่อีกนานพอสมควรเจ้าหน้าที่บอกหลังจากนั้นเดี๋ยว
มาคุยกันอีกทีนึงว่าจะให้เด็กอยู่กับใคร ค่ะ